สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ประเทศไทย
ทั้งในภาคเหนือภาคอีสานต้องเผชิญกับความแปรปรวนลักษณะอากาศอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ
นั่นก็คือเรื่องของพายุฤดูร้อนสัปดาห์ต่อจากนี้เป็นต้นไป
หนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองเป็นพิเศษก็คือเรื่องของอุณหภูมิความร้อนนะครับ
เพราะว่าคาดการณ์ว่าหลังจากฝนหมดไปเมฆบนท้องฟ้าลดลงอากาศ
เมืองไทยนั้นจะร้อนขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ที่ทำให้ภาพรวมทั่วไทยนั้น

แล้วก็ร้อนจัดก็คืออุณหภูมิมากกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียต

ปัจจัยดังกล่าวนั้นปกกลุ่มเป็นวงกว้างนะครับในบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางปกกลุ่มแบบนี้ต่อเนื่อง
ถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้ความร้อนนั้นสะสมในแต่ละพื้นที่เนิ่นนานเลยทีเดียว
สิ่งหนึ่งที่หลายคนกังวลก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ดวงอาทิตย์นั้นจะเริ่มมีการเคลื่อนที่มาตั้งฉากบริเวณตอนกลางของประเทศ
ก่อนหน้านี้เราได้รับทราบข่าวสารกันว่าดวงอาทิตย์เมื่อมาตั้งฉากแล้วก็จะทำให้อุณหภูมินั้นร้อนขึ้นเป็นพิเศษ
วันนี้จากการตรวจสอบก็พบว่ามีการตั้งฉากของดวงอาทิตย์เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่จังหวัดชลบุรี
ในพื้นที่พัทยาเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
หก เมษายนดวงอาทิตย์นั้นจะเลื่อนไปตั้งฉากต่อครับเหนือ
พื้นที่กรุงเทพมหานครเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ
ซึ่งห่วงระยะเวลาดังกล่าวคนกรุงเทพก็เป็นห่วงเป็นกังวลเหลือเกินนะครับ
ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดในรอบปีหรือเปล่า
เราจะมาไขคำถามนี้กันกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ

ตอนนี้อยู่ในสายกับผมแล้วนะครับคุณวัญชัยศักดิ์อุดมชัย

สวัสดีครับคุณวัญชัยครับสรุปแล้ววันที่ดวงอาทิตย์จะมาตั้งฉาก
เหนือพื้นที่กรุงเทพมหานครจะเป็นวันที่ร้อนที่สุดจริงหรือเปล่าครับ
ไม่จำเป็นครับ คือวันที่ยี่สิบหกนี่จะเป็นวันที่พระอาทิตย์ตั้งฉากกับกรุงเทพมหานครนะครับ
โดยปกติแล้วถ้าโดยทฤษฎีก็เหมือนกับว่ามันจะน่าจะร้อนที่สุด
แต่ก็ต้องดูว่าในวันนั้นมันจะมีพวกเมฆพวกลมพวกฝนบ้างหรือเปล่านะครับ
แล้วก็มันก็จริงมันก็ต้องมีความสะสมความร้อนสะสมเพิ่มเติมนะครับ
เพราะวันนั้นวันที่ร้อนที่สุดอาจจะไม่ใช่วันที่หกนะครับ
จากการดูปัจจัยตอนนี้มีโอกาสไหมครับ
ที่วันที่ ยี่สิบหก จะมีกลุ่มก้อนเมฆหรือว่ามีฝนเกิดขึ้นมาดับอุณหภูมิความร้อน
จากที่เราดูตอนนี้ในช่วงยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีโอกาสที่เกิดฝน
หรือเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้อีกนะครับ
เพราะฉะนั้นยี่สิบหกก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีเมฆเข้ามาบ้างนะครับ
นี่คือหนึ่งคำยืนยันนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาคุณวันชัยศักดิ์อุดมชัย
เมษายนนี้วันที่ดวงอาทิตย์มาตั้งฉาก
เหนือพื้นที่กรุงเทพมหานครไม่ได้เป็นวันที่ร้อนที่สุด

แต่ถึงอย่างไรก็ตามในระยะนี้นะครับ
สภาพอากาศตอนกลางวันร้อนอย่างต่อเนื่อง

ถือว่ายังเป็นสิ่งสำคัญที่ยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ